คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์ เพื่อนคู่หู
กับผมคิงพีรวัตรอัธนาครับ พอดแคสต์ของเรา
จะร่วมพูดคุยกันกับเหล่าผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จ
ถึงเส้นทางธุรกิจจากวันแรก จนไต่ระดับสู่ความสำเร็จได้ครับ
ธุรกิจที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้ครับเป็นธุรกิจเกี่ยวกับเซรามิกครับ
ต้องอธิบายก่อนนะครับว่าถ้าพูดถึงจังหวัดลำปางเนี่ย
หลายคนน่าจะนึกถึงเครื่องปั้นดินเผาคุณภาพดี เพราะว่า
เป็นแหล่งดินขาวคุณภาพสูงที่ขึ้นชื่อของเมืองไทยใช่ไหมครับ
แล้วก็เหมาะกับการนำมาทำเครื่องปั้นเซรามิกต่างๆ
ที่นำเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร จนคว้าใจชาวต่างชาติ
และสามารถส่งออกไปได้ไกลกว่า ห้าสิบ ประเทศทั่วโลกในปัจจุบัน
วันนี้เราจะพูดคุยกันกับคุณวิภาวันลิมไพบูลย์หรือว่าคุณตานะครับ
สวัสดีครับคุณตาครับ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ตลาดส่งออก เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ส่งไป ห้าสิบ กว่าประเทศทั่วโลก
แล้วก็เป็นตลาดในประเทศ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นห้างสรรพสินค้า
แล้วก็เป็นโรงแรมร้านอาหารนะคะ มีแบรนด์ทั้งหมด สาม แบรนด์นะคะ
มีแบรนด์ของลูกค้าด้วยคือแบ่งแบ่งเป็นห้าสิบห้าสิบนะคะ
คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่ขายต่างประเทศเนี่ย เราเป็นตัวมาตรฐาน ครับ
คุณตาครับเล่าให้ฟังหน่อยสิครับว่าถ้าเกิดเราย้อนกลับไปเนี่ย
จริงๆแล้วเนี่ยบริษัทเนี่ยตั้งมาตั้งแต่ปี สองห้าสามหก
ปีนี้ปี หกหก ก็ สามสิบ ปีพอดีนะคะ
คือเราเริ่มต้นที่กิจการของสามีเนี่ยครอบครัวเนี่ยเขาทำโรงงานเซรามิก
แล้วลำปางเนี่ยเป็นแหล่งเซรามิกที่ดินขาวดีเนาะ
มีโรงงานเซรามิกในลำปางเนี่ยประมาณสองร้อยกว่าโรง

แต่ว่าเราเริ่มต้นเนี่ยเราทำเรื่องถ้วยจานชามเลย

ก็คือจะหนักๆหน่อยรับประทานอาหารได้ปลอดภัยนะ
มีความแกร่ง มีอัตราการดูดซึมน้ำต่ำอืม
ดังนั้นเนี่ยมันจะปลอดภัยมากสำหรับการรับประทานอาหาร
มีน้ำหนักเบาด้วยแต่ว่ามันก็จะไม่ได้แบบโปร่งแสงเหมือนอีกอย่างหนึ่ง
เมืองจีนเนี่ยเขาใช้เถ้ากระดูกผสมเข้าไปในตัวจาน

เวลายกจานส่องดูเราจะเห็นมันโปร่งแสง
ซึ่งแพงมากแบบนั้นจะเป็น bone china นี่จะสูงสุดละ
สินค้าของเราเนี่ยตอนนี้เราผลิตเป็นระหว่าง
แต่ว่าความรู้สึกที่ให้มันเป็นสีครีมที่เหมือนกับโบนชัยน่า
แล้วก็ก้าวกระโดดไปไกลมากเลยนะครับคุณตา
คือจริงแล้วเนี่ยเรามามาพบตัวเองหลังจากที่เราผลิตเครื่องใช้บนโต๊ะอาหารนะ
เราเริ่มมีวิสัยทัศน์ของบริษัทเนอะว่าเราต้องการที่จะเป็นบริษัทที่ผลิตเครื่องใช้บนโต๊ะอาหาร
ที่มีคุณภาพระดับโลกเป็นแนวหน้าของประเทศไทย ครับ
คืออันนี้คือวิสัยทัศน์ของเราคือเราตั้งไว้เลยแล้ว
เราก็สื่อให้ทีมงานทุกคนทราบว่าเราต้องการเป็นแบบนี้
เพื่อให้ทุกคนไปถึงจุดมุ่งหมายเดียวกันนะคะ
ซึ่งมันก็พอถึงจุดนี้เราก็เรารู้สึกภูมิใจนะ
ว่ามันก็ไปตามวิสัยทัศน์ของเราที่ ยี่สิบ ปีที่เราตั้งมา

ศิลปะมันต้องอยู่กับธุรกิจด้วย
ไม่อย่างนั้นมันจะไม่มีความยั่งยืนถูกไหมครับคุณตา ใช่

เพราะว่าคือไม่งั้นเราจะไม่เน้นเรื่องการวิจัยและการออกแบบเนาะ
คือเรามี ทีมออกแบบเลยเฉพาะของเราเองครับ
ดังนั้นเนี่ยปีหนึ่งมีการเปลี่ยนแบบทีนึง

ถ้าลูกค้าตอบรับดีเราก็ทำอันนั้นไปยาวหน่อย
แต่ถ้าแบบไหนที่ลูกค้าเหมือนประมาณว่านานละ

คือไม่หยุดนิ่งพัฒนาเพื่อจะมัดใจลูกค้าด้วย
และในขณะเดียวกันก็คือต้องหนีคู่แข่งด้วย ใช่
คู่แข่งของเราในตลาดปัจจุบันนี้เป็นยังไงบ้างครับคุณตาครับ
คือบอกตรงเลยนะเราไม่ได้ดูในประเทศเลย
ตลาดที่คนแข่งขันจริง ๆ ของเราอะอยู่ที่ยุโรปเลย
เป็น โรงงานในยุโรปที่แข่งกับเรา ครับ
เพราะว่าด้วยความที่ในประเทศเนี่ยสินค้าของเรามีความแตกต่าง

แต่ว่าสินค้าพวกนี้มันมีโรงงานในต่างประเทศอะ

สิ่งที่เราได้เปรียบก็คือว่าเรื่องราคา
เรื่อง ราคาเรายังได้กับเขาสู้เขาได้อยู่ ครับ

มาจนถึงวันนี้ประมาณสัก สามสิบ กว่าปีเนี่ย
อะไรคือเคล็ดลับหรือปัจจัยที่ทำให้ลูกค้า
อันอันแรกเลยนะ คือหนึ่งคือเราเน้นคุณภาพ

ถ้ามันมีสักนิดหนึ่งที่มีติดปัญหาอย่างเช่นว่า

หลังการขายเนี่ยเราบริการแบบ
เหมือนว่าลูกค้าเนี่ยประทับใจในสิ่งที่เราบริการ

ถ้าไม่มีคุณภาพอะค่ะ มันอยู่ได้ไม่นาน
อันที่สองคือเรื่องของมาตรฐาน
ในกรณีที่ลูกค้าต้องการมาตรฐานระดับไหน

อันที่สามคือเรื่องของความแตกต่างและการไม่หยุด พัฒนาครับ
ไม่หยุดพัฒนาอย่างที่เล่าให้คุณคิงฟัง
คือเรามีการวิจัยพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่เฉพาะการออกแบบ ครับ

คือถ้าเทรนไปทางไหน เราเอามาดูแล้วอยากให้เป็นแบบไหน

เรามีบริษัทที่ทำดินของตัวเองไง
ดังนั้นเนี่ยเรามีนักวิจัยนักวิจัยนี่เป็นทีมใหญ่มาก
แล้วเราก็เน้นให้นักวิจัยเนี่ยให้เขาทำสิ่งใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยๆ

แล้วก็ส่งให้ลูกค้าดูอะไรเงี้ยเพื่อที่จะพัฒนาเขาอย่างเงี้ย
คุณตาครับอะไรคือจุดที่ทำให้เรามองเห็นโอกาสของธุรกิจนี้ครับ

โอกาสที่จะเติบโตไปได้อีกเพราะว่าในกรณีที่เหมือนเรา
เวลาเราไปเปิดตลาดที่ต่างประเทศนะคะ
ลูกค้าเนี่ยจะเข้ามาแล้วสนใจสินค้าของเรามากขึ้นมากขึ้นทุกปีค่ะ
จากประสบการณ์ประมาณสัก สามสิบ กว่าปีเนี่ย
การทำธุรกิจเซรามิกเนี่ยครับมันต้องมีเรื่องของความรู้
แล้วก็อาจจะต้องมีตัวช่วยเพิ่มเติม

ตอนเราเริ่มส่งออกครั้งแรก

คือเราบอกว่าเราอยากส่งออกไปเนเธอร์แลนด์เนี่ย

คือถ้าถ้าพูดถึงตอนเริ่มต้น สิบห้า คน

ประมาณนี้ ผู้จัดการแบงก์กรุงเทพ อืม
สาขาสุขตุ๋ยเนี่ยมาเลยมานั่งคุย

สำหรับการส่งออกครั้งแรกเลย

ใช่ บริการ ญาติมิตรเลยค่ะ
เราเห็นการเปลี่ยนแปลงแล้วก็การพัฒนาที่ไม่หยุดนิ่ง

หรือว่าเรามีการวาง แผนที่จะขยายธุรกิจ ต่อไป อา อื

เพิ่มมาอีก จากดินที่เคยมี หืม
ซึ่ง ซึ่งดินที่เคยมีนี่ก็หลักล้านต่อเดือนแต่ว่า

จะไหวใช่ไหมครับออเดอร์จะทะล้นทะลักนะครับใช่แต่
แต่ว่าทำเป็นสีที่มีความแตกต่าง คิดว่าประมาณปีนี้ค่ะจะได้เห็นสินค้าออกมาละ
อันนี้เป็นกลยุทธ์ของปีนี้ค่ะ ครับผมอีก

คือถ้าเราทำเนินงานมา สามสิบ ปีนะจะบอกว่ามันไม่มีปัญหาเป็นไปไม่ได้
เรามีวิกฤตหลายๆครั้งเลย คือครั้งแรกเนี่ยที่ชัดเจนเลยนะ คือเรื่องพลังงาน
พอรัฐบาลปล่อยก๊าซลอยตัวโอ้โหแบบขึ้นมาสองเท่าอย่างเงี้ยคือเหนื่อยเหมือนกันนะ
เพราะว่าเราอาจจะไม่ได้คาดการณ์ไว้ว่ามันจะมาเร็วขนาดนี้อย่างเงี้ย
คือเราก็ต้องเปลี่ยนระบบการผลิต ซึ่งถามว่าดีไหมอะก็ดีนะ เพราะมันก็คือพัฒนาเรานั่นแหละ
คือพอเราเปลี่ยนระบบการผลิตจากเตานิ่งที่เวลาเราเตานิ่งนึกภาพออกว่าถ้าเวลาเราเป็นเตาเนี้ยเราเข็นเข้าไปใช่ไหม
ก็จะ เผาใช่ไหมกลายเป็นเตาอุโมงค์ที่ว่าใช้ใช้พลังงานน้อยลงประหยัดพลังงานขึ้นแล้วก็ผลิตได้เร็วขึ้น ครับ
เพราะว่าของเรามันเหมือนหัตถกรรม เมืองไทยเนี่ยเราได้เปรียบคนอื่นเพราะว่าเราทำสินค้าได้จากมือคนได้สวย
อย่างเช่นว่าจากการวนทองเนี่ยเราใช้วนมือนะวนมือแล้วสวยออกมาได้สวยตะวันออกกลางนี่ชอบวนทองของเมืองไทยมาก
คราวนี้พอเวลามีมีเรื่องของเอ่อค่าแรงเนี่ยกระทบมากจากแบบว่า เคยแบบเพราะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของครับ

โดดมากเลยจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ของเราเนี่ยมันเป็นขึ้นมาเลยเป็นแบบเยอะมาก
คราวนี้มันก็ยิ่งดีกับเราอีก เพราะว่ามัน ทำให้โรงงานเราพัฒนากับเครื่องจักรนะ อืม

จากประสบการณ์จากบทเรียนความรู้ต่างๆ เคล็ดลับที่คุณตาได้ประสบพบเจอมาเนี่ยครับ
จริงๆแล้วอะกลยุทธ์หลักๆของที่เราทำแผนกลยุทธ์เลยนะ
คือเราต้องการให้องค์กรเนี่ยไม่ได้ต้องแบบว่าเติบโตแบบก้าวกระโดด
แต่ขอให้มีคงอยู่ไว้แล้วให้พนักงานเนี่ยเอออยู่แบบเนี้ยสบายๆไม่ลำบาก
แล้วก็องค์กรเนี่ยคงอยู่ตลอดไป

พวกที่ใส่เตาอบได้อะไรเงี้ย
คุยมาถึงตรงนี้แล้วคุณตาครับ อยากให้คุณตาได้แชร์เคล็ดลับ
ก็คิดว่าในการทำธุรกิจเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่าย
ในการที่เราพบปัญหาจริงทุกที่ต้องพบปัญหา
แต่ว่าเรามองปัญหาเหมือนอย่างที่บอกว่าเรามองปัญหาหรือวิกฤตที่เราเจอเป็นอะไร
เป็นแบบปัญหาหรือว่าเป็นโอกาส
บางครั้งเนี่ยเรารู้ว่ามันเป็นแบบปัญหา มันก็เป็นปัญหา
เราก็แก้ไขอะไรมันไม่ได้อย่างเงี้ย
แต่ถ้าเรามองเป็นโอกาสมันจะเป็นช่องทางที่สำคัญสำหรับการโตของเราเลยนะ
แล้วเรากลับมาอยู่ที่เดิมได้
ไม่ใช่แค่อยู่ที่เดิมนะ มันพัฒนาขึ้นไปอีกเนี่ย
ดังนั้นเนี่ยถ้าคนเราเนี่ยเหมือนประมาณเจอวิกฤตอะไรสักอย่างหนึ่ง
แล้วกลับมาแล้วเจอปัญหานะแล้วสามารถพัฒนาขึ้นมาจากเดิมได้อีกเนี่ย
มันจะโตขึ้นไปเรื่อยจากวิกฤตที่เรามีนั่นแหละ
ทุกคนครับเป็นยังไงบ้างครับ น่าสนใจมากใช่ไหมครับ
จากจุดเริ่มต้นที่คิดอยากจะทำธุรกิจส่วนตัว
เติมด้วยไอเดียที่บอกว่าถ้าพูดถึงจังหวัดลำปาง
ก็นึกถึงแหล่งดินขาวคุณภาพสูงของประเทศไทย
เหมาะแก่การนำมาทำเครื่องปั้นเซรามิกครับ
และจากจุดแรกที่มีพนักงานเพียงแค่ สิบห้า คนครับ
เป็นการเปิดโอกาสให้กับตลาดต่างประเทศด้วย ที่ผ่านมาเราจะเห็นได้ชัดนะครับ
และการปรับตัวเป็นสิ่งสำคัญครับในการพบเจอกับอุปสรรคทุกๆ ครั้ง
ที่สำคัญไม่เคยหยุดที่จะพัฒนาด้วยครับ
แต่จะเป็นอะไรนั้นอดใจรอและติดตามกันต่อนะครับ
สำหรับวันนี้ขอขอบคุณคุณวิภาวันลิมไพบูลย์หรือคุณตา

จะเป็นธุรกิจไหนอย่าลืมติดตามนะครับ

คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์ เพื่อนคู่หู To Your Ears เอส เอ็ม อี Scale Up brought to you by ธ